อีกหนึ่งคดีที่เราก็ตามกันต่อเนื่องเลยนะคะ ที่ทางด้านของผู้ต้องหามีการไปยิงสองหนุ่มสาวที่เขา ชีจันทร์ แล้วก็ตอนนี้เสี่ยอ้วนยังคงหลบหนีซึ่งเขาเชื่อว่าเสี่ยอ้วนเนี่ยเป็นคนบงการ ล่าสุดหลังจากที่จับนายป๊อปปี้คนขับรถที่คุ้มกันเสี่ยอ้วนได้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องค่ะ อืม อืม กับคดีฆ่าฟอสและสปายที่เขา
ชีจันทร์แต่อย่างใด แต่ยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเดินทางไปกับเสี่ยอ้วนจริง ตอนนี้ตำรวจเลยต้องคุมเข้มค่ะ กลัวว่าจะคิดสั้นไปอีกนะคะ โดยทางชุดสืบสวนจังหวัดชลบุรีและชุดสืบสวนสภ.นาจอมเทียน คุมตัวนายจิรศักดิ์อุไนบันหรือป๊อปปี้อายุ สามสิบสี่ ปี คนนี้เป็นลูกน้องคนสนิทของนายปัญญายิ่งดังหรือเสี่ยอ้วน ผู้ต้องหาคดีฆ่านางสาวปวีนานาเมืองรักหรือสปายอายุ ยี่สิบ ปีและ
นายอนันตชัยจริตรำหรือฟอสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี จนเสียชีวิตที่ด้านหน้าเขาชีจันทร์จังหวัดชลบุรีค่ะ เพื่อนำตัวไปฝากขังที่สภ.เมืองพัทยา แยกขังด้วยนะคะกับนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอลอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งนายบอลเนี่ยเป็นคนขับรถเสี่ยอ้วนที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้
นายป๊อปปี้เดินทางเข้ามอบตัวที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้ค่ะ เพราะว่ากังวลเรื่องความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวมาสอบสวนที่สภ.นาจอมเทียนตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
สำหรับคำให้การของนายป๊อปปี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะคะ
แค่ยอมรับว่าวันเกิดเหตุนั้นเดินทางมาด้วยกันกับเสียอ้วนจริง
แต่ว่าปฏิเสธไม่มีส่วนรู้เห็นกับคดียิงค่ะ
จากการสืบสวนพบว่านายป๊อปปี้นั้นได้เช่ารถคันดังกล่าวมาจากเต็นท์รถในเมืองพัทยา
โดยทำหน้าที่คอยขับรถคุ้มกันทีมของเสียอ้วน
และยังคอยขับรถตามประกบรถของผู้ตายตลอดเวลาก่อนลงมือก่อเหตุด้วย
นายป๊อปปี้คนนี้เนี่ยนะคะถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
จากนั้นตำรวจก็ควบคุมตัวในบอลกับนายป๊อปปี้ไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะ
รวมทั้งจุดต่างๆที่มีการขับรถตามผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
เพื่อจะนำเรื่องนี้ไปประกอบสำนวนคดีต่อไปค่ะ